แล้วก็จะลองสตาร์ทเครื่องยนต์หน่อยว่ามันมันจะเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ฮะ
ถอดเสื้อสิ ทำไมไม่ถอดเสื้อเรา

เบิร์ตเคยบอกแล้วไงว่าทุกอาชีพมีความเสี่ยง
มันเสี่ยงต่างกันติดตัวถอดเสื้อดิพี่ถอดเสื้อมันถอดไม่ออกมันลื่นแล้ว
มันเลื่อนแล้วทำยังไงทำยังไงเมียมาดึงดึงดึงดึงช่วยกันดึง

ที่เล่าไปนี่สิบวิได้ไหม โอ้โหไฟลวกไปแล้ว นี่แหละครับ ครับ เอาเหรอ
พี่สุธิพงศ์กัญญานันครับกัญญาพันธ์ขออภัยอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ลองสตาร์ทเครื่องแล้วไฟมันลุกติดเสื้อเจ้าตัววิ่งหนีตายสิฮะ
นี่ครับเสื้อเสื้อตัวนั้นโอ้โหเหลือแค่นี้
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงเช้าครับ สิบเอ็ดนาฬิกาของ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ในร้านซ่อมเครื่องยนต์นะครับที่ตะบนท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
นายสุธิพงศ์นะครับเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรขนาดเล็กอยู่
แล้วจะทดสอบทดสอบอะไรพี่ทดสอบว่าหัวเทียนมันทำงานหรือเปล่า
ก็เลยดึงปลั๊กหัวเทนออกนะครับแล้วก็ดึงสายสตาร์ทเครื่องยนต์
จังหวะนั้นน้ำมันเบนซินที่มันค้างอยู่ในกระบอกสูบ
มันพุ่งออกมาด้วยครับก็ติดไฟสิครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ตัดสินใจวิ่งแล้วก็ล้มตัวเพื่อจะให้มันดับ

แต่ช่วงที่ถอดเสื้อเนี่ยโดนโดนจมูกโดนปาก

มีแผลไฟไหม้ไฟลวกที่แขนขวา
เกือบทั้งแขนเห็นไหมที่พันผ้าอยู่
ใบหน้าแล้วก็ที่หูอีกเล็กน้อย
คือยอมรับว่าประมาทฝากเตือนช่างทั้งหลายระวังตัวให้ดี
พี่น้ำฝนกัญญาพันธ์อายุห้าสิบหกคนนี้ภรรยา

แต่พอจะตั้งสติได้ตะโกนให้สามีถอดเสื้อสิเธอถอดเสื้อถอดเสื้อ
ทีแรกถอดไม่ได้ไงก็เลยรีบไปช่วยถอดเสื้อจนสำเร็จ
ก็เลยเคราะห์ดีบาดเจ็บแค่นี้นะครับ